รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
ครับผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งช่วงจากนี้ไปนะครับ
ชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณพระดำครับธรรมดาแล้วคุณเคยไปเที่ยวพวกโบราณสถานต่างไหม

ไหว้พระแล้วเคยไปหยิบนู่นหยิบนี่กลับมาบ้างไหม
ไม่กล้าหยิบเพราะเพื่อนตัวเองเคยไปอียิปต์
หยิบของกลับจากอียิปต์เขากลับมาตามถึงกรุงเทพแล้วก็ตายเธอ
มันก็เลยฝังใจคุณพจน์อานนท์ก็เลยบอกว่า
โดยเฉพาะถ้าสมมุติคุณมีโอกาสไปอียิปต์อย่าไปหยิบอะไรออกมาจริง
เอาละครับแต่ที่แน่นะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวดังแบบนี้เหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือมีฝรั่งนะฮะมาเมืองไทยแล้วก็มาหยิบก้อนอิฐ

ที่เมืองโบราณไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาส่งคืนมาคุณผู้ชมครับ
เป็นอิตที่อายุทยาบอกว่าตัวเองอยู่ไม่ได้แล้ว
ช่วยเอาไปคืนหน่อยแล้วกันอยากรู้ว่าตอนที่เขาไปเอาเนี่ย

คงอยากได้เป็นของที่ระลึกแต่ทำไปทำมาจากของที่ระลึก
กลายเป็นเวลาที่ระทึกไงเธอ
นั่นไงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขาก็บอกนะครับว่า

ใครที่ขโมยของจากโบราณสถานไปเนี่ย
ชีวิตเนี่ยนะครับ ล่มจมทุกลาย

เชิญอดีตหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาฮะนักโบราณคดี
คร่ำวอร์ดในวงการนี้มาพูดคุยกับเราเลยดีกว่าว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง

สวัสดีครับอาจารย์ครับ เชิญครับ อาจารย์ต่อยนะครับ เชิญ อาจารย์ต่อย ครับอาจารย์ต่อยเนี่ยนะครับเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ ขอบคุณนะฮะที่วันนี้ อาจารย์ต่อยขออนุญาต เรียกอาจารย์ต่อยด้วยกัน ครับ
นครศรียุธยานะฮะอาจารย์อยู่วงการนักโบราณคดี
มันกี่ปีแล้วครับ สามสิบกว่าปีที่อยู่ในวงการ สามสิบกว่าปี

ยังมีโอกาสได้ไปช่วยงานด้านโบราณคดีอยู่ไหมครับ

แต่งตั้งให้เป็นอนุกรรมการ

คงจะ เจอครับ ต้องเจอ
เอาอย่างเราดูละครก็จะมีคนเฝ้าสมบงสมบัติอย่างนี้

การเก็บสมบัติเนี่ย ไม่มีธนาคาร
ก็ฝังดิน วันนั้นจะฝังวันนี้เวลาคนฝังเนี่ย
เขาก็ ตอนไปฝังเขาไม่ได้บอกใคร แม้กระทั่ง ในกรุวัดราชบุรณะ
ซึ่งมีสมบัติมากเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้ไม่ไม่ได้เขียนลายแทงไว้ด้วย

โจรไปพบเองไปขุดไปลักลอบขุด

เพราะว่านโยบายของเราเนี่ย
ไม่มีนโยบายในการขุดหาสมบัติ

ก็ต้องต้องรออยู่อย่างนั้น

คงอยากจะเก็บเป็นของที่ระลึกนั่นแหละ
เอากลับไปบ้านเกิดเมืองนองฝรั่งเนี่ย

ไปจากโบราณสถานมาไม่นานนี้
ล่าสุดคุณคิดดูก้อนหินแค่นี้เองนะ
คือเอาติดกลับไปที่ต่างประเทศ

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งกลับมา
ในที่สุดไม่ไหวแล้ว

จะมีผลผลมากมาย

อยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว

แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคุณมดดำคุณผู้ชมทางบ้านครับ

แต่เป็นอิตที่ใช้สร้างเพื่อบรรจุ

มาจากตรงส่วนไหน จากส่วนไหน

เข้า ลักลอบขุดเนี่ย

พออยุธยามันล้างเป็นป่าไปนั้นเนี่ย
ก็คนเข้าไปขุดหาสมบัติ

ก็อาจจะเป็นเศษของการเจาะเจดีของโจร
เจาะเจดีเพื่อจะเอาสมบัติที่อยู่ในเจดี

ภาชนะที่บรรจุพระบรมอัฐิ

รอบรอบรอบเจดี

อิดทั้งสามก้อนเนี้ย เท่าที่อาจารย์รู้มา
เขาส่งผลยังไงกับผู้ที่หยิบอิดไปฮะ

ตอนหลัง ก็จะไปเก็บเอาอิฐ

ไปบูชาบ้างเอาไปเป็นที่ระลึกบ้าง

สร้างด้วยศรัทธา สร้างด้วยศรัทธา
สร้างด้วยความตั้งใจที่จะ

แรง แรงของ ศรัทธา แรงอธิษฐาน

พนมนี่เห็นชัดเจนเพราะเวลาเขามาคืนเขาต้องมาทำทำขันห้า

เหตุการณ์เป็นยังไงเขาถึงเขาบอกว่าเอามาคืน
เขาไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่คือครับ

แต่ว่า เขาอยู่ ไม่ได้ เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้เขานอนไม่หลับ

ถูกไหมฮะแต่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับไป

ที่คล่ำวอร์ดอยู่ในแถวยุธยานะฮะ

เห็นบอกว่าเวลาที่สมัยก่อนเนี่ย
มีคนเนี่ยมาลักลอบขุด

เจดีวัดพระศรีสันเพชรสามองค์เรียงกัน
แล้วขุดตั้งแต่องค์แรกเนี่ยทะลุไป
แล้วก็ขุดทุกองค์ที่มีอยู่เพื่อเอาสมบัติมา
แล้วก็เอาเอาของที่ได้จาก

ในพร้อมนี่สมัยก่อนสองพันห้าร้อย
ก็ขุดเอามาเอามาขาย
ซึ่งความจริงจะพร้อมได้จะรวย
ถ้าพร้อมนี่ ตาย
แบบศพไม่มีญาติอยู่ข้างๆวัดไม่มีใครทราบสาเหตุการตาย ของแกไม่รู้เพราะว่าแกก็นอนตายตอนเช้าก็มีคนไปเห็นว่า ว่าทำไมถึงตาย
แกนอนตายอยู่ไอ้ตรงปากประตูวัดพระศรีสรรเพชญ อ่า อ๋อเหรอ คือไปขุดไม่กี่วันก็ตายหรือใช้เวลา น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเพราะ อันนั้นอันนั้นฝีมือตาพร้อมก็เสียชีวิต
ส่วนอีกแห่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ

ไปขุดสมบัติสิบกว่าคนตายเรียบในหนึ่งปี

แต่เดิมเขาชื่อวัดราชปุณณะ
ปุณณะนี่แปลว่าวัดราชปุณณะแปลว่า
วัดที่พระราชาอุทิศให้

แล้วพอเขาขุดลงไปปรากฏว่า

ทำมวยบอกว่า วัดมหาธาตุขุดแล้วยังมีสมบัติ

เขาไปประมาณสิบคนแรก

ก็เจาะลงไปจากข้างบนเนี่ยลงไปเรื่อยๆ
เป็นรูเฉพาะเอาตัวรอดลงไป
จนกระทั่งไปเจอหินปิดปากกรุ

มันไปส่องกระทบกับเครื่องทองที่อยู่ในห้องนั้น ก็ระยิบระยับ

แล้วก็หยิบเอาพระแสงดาบ

คน คนอะคนเล่าน่ะ

เราจะแบ่งสมบัติกันอย่างยุติธรรม
แสดงว่าสมบัติมหาศาลเลย
มหาศาลมาก เราจะไม่

ค่อยขนขึ้นมาเรื่อย

เพราะมันห้องประมาณสองเมตรห้อง

สองคนก็เป็นสิบห้าคนยี่สิบคน

ทุกคนก็มาแบ่งกันเอาผ้าขม้าปู แล้วก็แบ่งสมบัติ
ส่วนไอ้ของใหญ่ๆอย่างเช่นพระแสงดาบหรือพระมหามงกุฎหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
เขาบอกว่าเก็บไว้ให้ผู้ใหญ่เอาไว้กองหนึ่งไว้เป็นกองกลาง
นอกนั้นก็แบ่งแบ่งแบ่งกันไปมันก็เกิดไม่ยุติธรรมขึ้นมา
ก็ชักดาบชักปืนขึ้นมาก็จะฆ่ากัน
ต่างคนมันก็เผอิญมันมีเสียงดังมากไปหน่อย
มันก็เลยแยกย้ายกันหนีไป ต่างคนต่างเอาสมบัติของตัวเองเนี่ย
ต่างคนต่างไป ไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ย
พอเข้าไปหมดก็เอาพระแสงดาบผ้าตัก เอาพระมหามงกุฎเข้า
แล้วก็บอกว่า ตัวเองเป็น พระเจ้า แผ่นดินกษัตริย์
มาให้ลูกเมียกราบไหว้บูชา
แล้วก็ถือพระแสงดาบเนี่ย ตะเลิดเข้าไปในตลาดหัวรอ

จึง ไปตามเก็บเอาสมบัติพวกนั้นกลับมา
ได้มา หนึ่งในสี่ส่วนของสมบัติ
พวกนั้นก็แยกย้ายเอาไปขาย

ตาย คอหักตายเอาไป ให้ร้านทองหลอม ร้านทองก็ไฟไหม้
แต่ทั้งสิบสองคนที่ไอ้สิบกว่าคนที่ร่วมก่อการทั้งหมดเนี่ย
ตายทั้งหมดภายในหนึ่งปี
แต่คนที่อยู่มาสามสิบปีจนกระทั่งพศสองพันห้าร้อย
สามสิบเนี่ย ไอ้นั่นคือหัวหน้าแต่ว่าเป็นบ้ามาตลอดชีวิต
กลางคืนตื่นขึ้นมาสักตีสอง
ปรากฏว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนเรา

กลายเป็นใครไม่รู้หน้าดำครึ่งหนึ่งแล้วหันมายิ้ม
ซะแยะข้างถนนอะไรเงี้ย
ตอนที่จะทำมูลนาเจดีศรีสุริโยไทย
พอลงมาถึงข้างล่างผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างเนี่ย

สั่นแล้วก็ พูดพนมมือพึ่มพำว่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีคือพระ
พระองค์นี้ทำจากกระดูกผีเจ็ดป่าช้า

ปรากฏว่าคืนนั้นเข้าไปหาเขาในห้อง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วไอ้สิบกว่าคนที่ร่วมก่อการทั้งหมดเนี่ย
ตายทั้งหมดภายในหนึ่งปี
แต่คนที่อยู่มาสามสิบปีจนกระทั่ง

ร้อยสามสิบเนี่ย ไอ้นั่นคือหัวหน้า
แต่ว่าเป็นบ้ามาตลอดชีวิต

อีกหนึ่งเรื่องที่อาจารย์จำไว้ในการทำงาน

เขาก็เชื่อว่าเฮ้ยต้องไปหาฟัน
ศพเนี่ยไปหาฟันจากศพเนี่ย
มาทำลูกเต๋าเพราะว่าเหมือนไปเลี้ยงผีเลี้ยงสาง
ปรากฏว่าไปเอาขโมยฟันจาก

อันนั้นผมเป็นคนไปขุดเอง
หมู่บ้านโปรตุเกสผมเป็นคนไปเริ่มต้น
เป็นหัวหน้าโครงการที่ขุดที่นั่น
อันนี้ โครงกระดูกที่ขุดขึ้นมาเนี่ย
ฝรั่งเนี่ยจะมีโครงสันฐานใหญ่

พอแต่งออกมาแล้วฟันใหญ่สวย
พวกนักนักเล่นบอกว่า
เอาไปทำลูกเต๋าเขาก็เอาไปแล้วไป เอาไปซ่อนไว้
กลางคืนก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง

ก็พบแสงเรืองออกมาจากบนหิ้ง

ก็เลยเอาฟันเนี่ย วิ่งกลับไปคืน
แต่ว่าแกไปตอนกลางคืนมืดแล้ว

โยนเข้าไปในหลุมไม่รู้นุ่มไหนก็ไม่รู้
ดีไม่มีใครออกมาบอกไม่ใช่ผิดหลุม

เรื่องราวที่แบบว่ามีปู่โสมเฝ้าสมบัติปู่โสมเฝ้าทรัพย์
สมบัติที่อายุทยาเนี่ยมีคนเฝ้าแล้วก็มีจริงใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่เคยมีประสบการณ์มา
ไปที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่
ก็ ท่านอาจารย์ท่าน ให้ช่วยหาเสียงพระพุทธรูป
ที่เป็นศิลปะแบบพระเจ้าประสาททอง
จะเอาไว้ไปเรียนที่คณะ

ได้ได้ไปเสียนหนึ่ง นะซึ่ง

เอาไปวางไว้ที่ หัวนอน
กลางคืนตื่นขึ้นมาสักตีสองตีสามได้
ปรากฏว่าคนที่นอนอยู่ข้างเนี่ย

แล้วกลายเป็นใครไม่รู้หน้าดำครึ่งหนึ่ง
แล้วหันมายิ้มสยะตาถลนเลย
สวดนะโมสามจบเกือบจะไม่จบ
ยังไม่ต้องใช้คาถาอะไรมาก
เอาแค่นะโมสามจบยังแทบไม่ไหว

พอตั้งสติได้แล้วหันกลับไปมองอีกที

แต่เห็นบอกว่าสมบัติทุกชิ้นเนี่ยนะฮะที่อยู่ฝังอยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วจะมีผีคุ้มหรือว่ามีคนที่เขาคุ้มครองอยู่
อย่างบางทีเนี่ยเอาเครื่องตรวจจับโลหะไปเนี่ย
ขุดแล้วขุดอีกขุดลงไปไม่เจอ
เมื่อสมัยนานมาแล้วนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่า
ท่านขออนุญาตใช้เครื่องเครื่องตรวจโลหะเนี่ย
ไปสวด ไปสวดหาสมบัติ
เพราะว่ามีลายแทงถ้ามีนันแทง
ท่านก็เลยเอาเครื่องตรวจเนี่ยไปตรวจ
มันดัง มันดังมันดัง
มันถามว่ามีโลหะมีอะไรเคลื่อนไหว
พอขุดลงไปไม่เจอ เจอแต่หม้อใส่กระดูก

ผมบอกเอ๊ะเครื่องมันก็ใช้ได้
เปลี่ยนที่ไปมันก็ดังอีกแต่ก็ขุดไปไม่เจอ
เจอแต่หม้อใส่กระดูก เจอแต่หม้อใส่กระดูก
เขาบอกอย่างที่พระที่นั่งจักรวรรดิ
พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์อันอันนี้อันนี้ที่
ตอนนั้นผมไปรับราชการอยู่ที่ นั่นนะอืม
พอดีอะขุดลงไปแค่ฟุตเดียวเอง
จะขุดตอนนั้นจะขุดทำอะไรฮะ ทำส้วม
เสร็จแล้วก็ขุดลงไปเพียงแค่สามสิบเซนนั่นเอง เจอไห
เจอไห ไหบรรจุเงินนโม
โมคือเงินสมัยศรีวิชัยของนคร
เป็นเงินโบราณ หมื่นกว่าหมื่นกว่าเม็ด

แล้วก็มีเงินพดด้วงสมัยอยุธยาตอนปลายประมาณสิบกว่าบาท

ไม่พูดถึงว่าตั้งแต่เสียกรุงเนี่ยขุดมาตลอดสองร้อยกว่าปี

เพียงแต่ว่าใครบังอยู่เท่านั้น

ขึ้นตอนนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์

เขาบอกมีบาทหลวงที่มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เนี่ยที่เสียชีวิตไป
อาจารย์เคยเจอผีบาทหลวงมากับตัวเลย
เรื่องการขุดที่หมู่บ้านโปรตุเกสเนี่ย
เราก็ต้องสำรวจพื้นที่ก่อน
ต้องไปสำรวจต้องใช้การตรวจสอบ
ถามใครต่อใครก่อนนะฮะ
ชาวบ้านว่าตรงไหนมีอะไรอะไร
เพื่อที่จะเลือกสถานที่ขุด

มีทั้งเรื่องเล่าของชาวบ้าน
ที่เกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้น
ว่า มีเสียงสวดมีเสียงอะไร

ก็เอา เขาเล่ากันว่ายังไงฮะ

ว่า เวลาเรือมัน ขโมย

มันก็จะมีเสียงคนไปเตือน
บางทีก็ได้ยินเสียงสวดมาจาก
ในบริเวณวัดล้างข้างใน

เราก็ทำงานตามขั้นตอนไปก่อน
มีการวางผังมีการตีกรอบตาม วิชาการ ทุกอย่างอ่า

จนกระทั่ง พบหลายโครงแล้ว
แต่เราก็ยังอ่านความหมายของโครงกระดูก

ก็ มองไปทาง ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย

ผมผมเป็นคนจดบันทึกมากผมเขียนตลอดใช่ไหมก็สเก็ตเอาไว้ตอนนั้น
นี่ ในวันที่ วันที่ สิบแปด วันอังคารที่สิบแปด เดือน

เห็นเงาอย่างเงี้ยมัน มันอยู่ข้างหน้า เอ่อเหมือนเหมือนคน เห็นไหมเหมือนคนใส่หมวก มีมีผ้าคลุมนั่งคุกเข่า อ่าคนใส่หมวก
ตรงนั้นมันมีมันมีศาลอยู่ ตรงนั้นเป็นแท่นบูชาไม่แน่ใจ
ก็ถามพวกที่อยู่ในแคมป์ด้วยกัน ว่าเห็นอะไรแต่ไม่บอกเขาว่าเป็นเงาอะไร

เขาเห็น เขาไปตามชาวบ้านที่เล่าว่า มีคนมาเตือนเวลา ขโมยเรือมาดูอีกคนอืม

เห็นเหมือนกันหมด เราก็ขุดตรงนั้นพอดี

เราขุดลงไปพบ แถวนั้นมีโ ครง บาทหลวง สิบ โครง โครงกระดูก ฮะ
โครงกระดูกบัตรหลวงเนี่ยเหรอฮะ

วิธีการฝังศพของเขาเนี่ยเขาฝังไม่เหมือนกัน
คนทั่วไปกับบาทหลวงฝังไม่ เหมือนกัน ฝังไม่เหมือนกัน
ถ้าศพบาทหลวงจะหันไปทิศตะวันตก
ถ้าศพคนธรรมดาศาสนิกชนจะหันไปตะวันออก
เหมือนเหมือนกำลังมองมาที่หน้าแท่นบูชา
เห็นไม้กางเขนใช่ไหมแต่ว่าบาทหลวงจะยืน

แล้วมองออกไปข้างมองออกมาหาศาสนิกชน
ก็เหมือนกับที่อาจารย์เห็นเป็นเงาอย่างนั้นเลย

คุณเจอเราไปก็พบว่ามีมีอยู่สองโครงที่ มีปูนขาวพอกอยู่
ปูนขาวนี่มันจะช่วยฆ่าเชื้อแล้วก็รักษาศพด้วย
เพราะฉะนั้นโครงนี้จึงสมบูรณ์ นะฮะปรากฏ
เชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ โครงกระดูกมาตรวจ
ท่านก็เปิดตั้งแต่เราก็เปิดตั้งแต่ตรงส่วนหัวมา
ปรากฏว่าตรงหน้าผากมีรอยแตก

การแตกเองตรงหน้าผากเนี่ย
กระโหลกตรงนี้เป็นส่วนที่แข็งที่สุด

นอกจากถูกกระทบด้วยของแข็ง
พอเปิดกระโหลกมาเพราะมันก็ มีหายปลาร้าหักอีกนะ
ก็สรุปว่าโครงนี้ต้องถูกฆาตกรรม
ก็เป็นเรื่องว่าเราจะต้องไปตามหา
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะเพราะไม่มีป้ายอะไรบอกใช่ไหม
เห็นบอกว่าชาวพม่าเองก็มาบุรณะที่ยุธยา

ตอนนั้นพระมงคลบพิตรชำรุดมาก หลังคาไม่มีก็ออกเงินช่วยสมทบกับรัฐบาลไทย
เพราะว่าพวกคณะทูตเนี่ยที่เข้าไปใน ในวิหารพระมงคลบพิตรเนี่ย
มองขึ้นไปบนหน้าตัก พระพระพระมงคลบพิตร

แล้วก็เตรียมที่จะพุ่งหอกพุ่งดาบ
เพราะนั้นพวกทูตานุทูตต้องออกมาจากวิหารพระมงคลเทพหมดเลย

กรณีอิฐเอามาคืนนี่ก็เหมือนกัน
เราไม่รู้เหมือนกันว่าดวงจิตของ คนที่ เสียชีวิตตรงนั้นน่ะ

บางทีไปเกาะอยู่ที่อิฐก้อนนั้น
ก็ทำให้อิดก้อนนั้นเนี่ยมีอาถรรพ์มีอาถรรพ์
เห็นบอกว่าที่เจดีพระศรีสุริโยไทยเนี่ย

ไม่มีใครรู้ว่าข้างข้างบนเนี่ยในห้องข้างบนเนี่ย
มีอะไรอยู่ในนั้น นะ
นอกจากมีรูปหล่อของพระสุริโยไทย

เป็นรูปหล่อทำได้สำเร็จ

ทำนานแล้วไม่รู้ว่าใครทำด้วย

มีคนเคยหล่อรูปพระศรีสุริโยไทย

มีความรู้สึกว่าบันไดเนี่ยมันชันมาก
บันไดชันมากไม่รู้ว่าเขาแบก

ตอนที่จะทำมูลนาเจดีศรีสุริโยไทย
จะต้องเอารูปนั้นออก

แล้วก็เชิญ พระพุทธสุริโยไทยสิริกิติ์
ทีฆายุมงคลที่เป็นพระพุทธรูปทองคำเนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นไป

มีเกริ่นสำหรับที่จะ เอายกขึ้นไป ค่อยๆยก

ว่าสามารถที่จะเอาพระสุริโยไทย นั้นลงมา ลงมา
พอลงมาถึงข้างล่าง

สั่นแล้วก็ พูดพนมมือพึมพำว่า ขอบใจ
ที่เอาเราออกมาจากข้างบน

อึดอัดมากจนกระทั่งเราเอาพระรูปหล่อพระสุริโยไทยเนี่ยไปไว้ที่พระปลา
พอดีเอารูปนี้ไปตั้งแทนได้แล้วก็เชิญรูปพระพุทธสุริโยไทยขึ้นไปไว้ข้างบนได้
ทำไมเขาถึงบอกว่าอึดอัด
เพราะว่าเจดีย์องค์นี้ไม่ใช่ที่ประทับของพระสุริโยไทย
แต่เป็นประธานของวัดจะต้องเป็นที่ปฏิสถาน
พระพุทธรูป พระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปเท่านั้น
เพราะฉะนั้นคือไม่ไม่ควรจะเอารูปรูป เทพหรือบุรพ กษัตริย์ใส่ ไม่ ควรไม่ ควร
ควรจะเป็นพระพุทธรูปหรือพระบรมศาลีริกธาตุเท่านั้น เท่านั้น
ว่าไม่มีใครรู้เลยว่า
เขาสร้างตั้งแต่สมัยไหนก็ยังไม่มีใครรู้จนถึงวันนี้
อย่างไม่รู้ใครสร้าง แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่
อาจารย์ครับผมถามอย่างนี้อาจารย์คลุกคลีอยู่แบบนี้เนี่ย
กลัวไหมฮะต้องทำพิธีก่อนไหมที่เราจะทำอะไร

ตอนนี้แต่ก่อน ก่อนที่ก่อนจะมาเรียน โบราณคดีเนี่ย
พ่อรู้ว่ามาเรียโบราณชนีก็สอน
แกต้องมา ต่อบท มนต์ส่วนนี้ให้ได้
ไตยสูตร อันนี้เป็นบทหนึ่งในพระปริตร
เป็นเหมือนใบนำทาง แจ้งเจ้าที่เจ้าทาง
ว่าจะมาแล้วนะจะทำอะไรแล้วนะอะไรอย่างนี้

ทุกครั้งที่ต้องทำขุดเกิดก็ต้องทำพิธีกันหน่อย
มันอยู่ในความทรงจำตลอด
ที่เราจะต้องระลึกถึงตลอด

เหลือเกินจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องเล่ากันอยู่เนี่ย

ที่เรียกได้ว่า ติดตาตรึงใจเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาร่วมมูไปกับอาจารย์
อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีคือพระ ผี
พระองค์นี้ทำจากกระดูกผีเจ็ดป่าช้า

เขาก็นอนปรากฏว่าคืนนั้นเข้าไปหาเขาในห้อง

ก่อนที่จะทำพิธีอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะต้องมีคาถา
บทสวดในส่วนหนึ่งของ พระปริต

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับกลับมามูกันต่อนะครับ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้ว่า

จะต้องมีคาถาในการกำกับ
เพื่อที่จะต้องทำพิธีนั้น
บอกว่าคาถาเนี่ยได้มาแต่โบร่ำโบราณ

บทสวดในส่วนหนึ่งของ พระปริต
คือกรณียเมตยสูตร
อันนี้อันนี้เป็นคาถาที่
พระพุทธเจ้าท่าน ให้
สอนให้กับพระสาวกที่ออกไป
ทุดงไปจำศีลภาวนาข้างนอกเนี่ย

ก็คือ ขอความเมตตายมมี
ยื่นแผ่บนแผ่เมตตา

เอาบทบทย่อก็ได้ฮะ อ๋อ

เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง
เมตัญจะ สัพพโร สัพพโร ตัสมิง
กัสมิง ขอความเมตตาจงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง

ก็ต้อง สวดสักนิดหนึ่งก่อน

ไปที่เขาพนมรุ้ง

โดนผีเนี่ยปล้ำเรียงตัว

ก็มีความรู้สึกเรานอนข้างในสุด
มีความรู้สึกว่ามีผีอำ
เหมือนผีอำขึ้นมานั่งคว่ำนั่งทับ

ไอ้คนที่นั่งคล่อมเรา

แล้วเราสัมผัสเราโดนอะไรเขาได้ไหม เห็นเห็น

ที่เขาจบใหม่เลยนะเขาเป็นนุ่ม

คืนแรกก็ลงมาแล้วเพราะว่า
เธอชอบ ผู้ชายหนุ่มๆ

เดี๋ยวก่อนนะฮะวิธีเบิกพรมจารีคือ

ผู้หญิงสาวเนี่ย

แต่ว่าที่ไหนไม่รู้แต่ว่าที่นั่นมันก็มี

เขาเรียกว่าประเพณีของกลุ่มเดียวกัน

อยู่ที่อาจจะตายเลือดตก

ก็เลยชอบผีหนุ่มชอบผู้ชายหนุ่ม
ผู้ชายหนุ่มแล้วคุณมดดำไปมั่งเลย

ยังมีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมาก
มีรุ่นน้องไปนอนที่นั่นก็นอนไม่ได้
ต้องหนีมานอนด้วยทั้งคืนเลย เหรอฮะ
มันรู้สึกทั้งสามคนพร้อมกัน

โดดจากคนนี้ไปคนนั้นคนนั้นไปคนนั้น

ขออนุญาตดูนะ เอาเอาเอาที่ห้อยอยู่ก่อนเอาติดตัวก่อน
หลวงปู่โต๊ะ รุ่นชุนดูวาน
แล้วท่านก็มาพระราชทานให้
เพราะว่าต้องเจอสิ่งลึกลับบ่อยท่านเป็นห่วง

เลี่ยมทองมาให้เสร็จรวมทั้งใส่สร้อย

อันนี้เป็นเป็นเหรียญในพระองค์
เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้า

อันนี้จะพระราชทานให้เฉพาะ
ข้าราชบริพารที่ใกล้ชิด
อาจารย์ยังมีขนถางช้าง
ทำไมอาจารย์ถึงเชื่อเรื่องขนหางช้าง?

อาจารย์เชื่อเรื่องขนหางช้างเนี่ย

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีคือพระ

ไปส่ง ข้าวปลาอาหารให้พ่อที่อยู่ในสวน
แล้วก็ เผลอหลับไป

ปรากฏว่า เอ๊ะ
ตื่นขึ้นมาเห็นพ่อไปนั่งสูบบุหรี่

เพราะพอเนี่ย

ก็พ่อนอนอยู่กับนอนอยู่กับเราเอง

นี้ก็ตอนหลังมาก็

จะมีเรื่องแบบนี้บ่อยที่บ้าน
คุณทวดมาเข้าฝันแม่
บอกว่าเนี่ยถ้าเอาอันนี้ไปไว้วัดซะ

แม่ก็ถามพ่อว่านั่นคืออะไร

วัดตึกคือวัดชนะสงคราม
ก็มีความฝังใจมาตลอดว่า

ตอนมาเรียนโบราณคดีก็เลยให้เพื่อน
เอามาเก็บไว้เงียบเงียบ เอาแล้วของพ่อตอนนั้นนะฮะ

แล้วได้ตามไปเอาคืนไหม ไปเอาคืน

ทำมาจากให้มดดำถือแล้วกันครับ
ถ้าหากว่ามองดูจะเห็นเนื้อกระดูกสีขาว
พระองค์นี้ทำจากกระดูกผีเจ็ดป่าช้า
เพื่อทำแจกทหารไปสงครามอินโดจีน
ตอนนั้นใน ในหนังสือพิมพ์อะไรอะไรของ หลายประเทศพูดว่า
ทหารไทยเนี่ยยิงแล้วไม่ตาย
พอยิงตูมไปมันก็วิ่งมาอีกเป็นพวนเลยเยอะแยะมาก
พอสงครามเลิกแล้วเนี่ยพอสงครามเลิกแล้วพวกนี้ก็เอา เอากลับมาบ้าน เออ
ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวว่าคนนั่งเต็มร้าน
ไม่ไม่แต่ว่าขายของไม่ได้ มีคนเห็นว่ามีคนนั่ง
ถีบสำล้อไปก็มีคนนั่งสำล้อไปตลอด
เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีคนนิยม ไม่มีคนนิยมที่จะสะสมไว้ ทำมาหากินไม่ได้
เพราะว่าเธอจะมาอยู่เป็นเพื่อนเต็มไปหมด
หนุ่มเข้าใจป่ะ คือเอาไปเป็นทหารเนี่ยรอดชีวิตกลับมาหมดเลย
ปรากฏว่าแต่วันหนึ่งมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายไม่ได้
ไปปั่นสำล้อก็ไม่มีคนนั่ง เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นคนอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลย
ก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมบูชากัน
ตอนได้มาใหม่ๆก็ พกไปไหนก็โอ้รู้สึกอุ่นใจเหมือนมีเพื่อนเดินไปเยอะ

จริงเหรอฮะ เมื่อไม่ไม่นานมานี้ไปงานเลี้ยงที่สถานทูตโปรตุเกส พอขากลับมา ค่ะ ครับ
แท็กซี่มา นั่งแท็กซี่จากสถานทูตโปรตุ
กลับมา กลับมาบ้าน เอาไปด้วย เอาเป็นเพื่อนเวลาไปไหนไกลๆเอาไปด้วย ห้อยองค์นี้ไป

เข้ามา พอมาถึงบ้านเนี่ย
แท็กซี่ถามบอกทำไมเพื่อน ที่มาด้วยอะ พูด
อุ้ย นั่งมาด้วยกัน
อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ เออแต่เนี้ยที่แน่ๆคือลักษณะเนื้อใกล้เคียงกันเลย เนื้อเดียวกันด้วย เนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันเลย แต่ทีนี้เห็นบอกว่าได้มาในวันแรกเนี่ยนะครับ
ทะเลาะกันทั้งคืน เราได้มาปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมี
เพราะพ่อบอกแล้วสอนกรณีเมตไตรยสูตรเนี่ยเราก็ต้อง ลอง
ต้องต้องสวด สู้กับเขา สวดให้เขา สู้เขาทำไมอะเข้ามาเข้ามายังไง
หมายความว่าเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขา เขามีเขามีตัวตน เขาแสดงยังไงครับ
เขาก็กวนทั้งคืนน่ะ กวน ดึงแข้งดึงขามั่งกวนอะไรยังไงฮะ
อะไรอะไรมั่ง สารพัดทับมั่งคือเรานอนไม่หลับทั้งคืนอะ
เคยมีแบบเดินไปแล้วคนแหวกอย่างนี้มีไหมฮะ มีเดินกลับบ้าน
เดินกลับมาที่พักเนี่ย ก็ เรามีความรู้สึกว่ามีคนแหวก
แล้วก็ เอ๊ะทำไมเขากลัวคนเมาหรือไง แล้วก็มีรถสำล้อมารับไปส่ง
พอไปส่งถึงที่พักเนี่ย คนที่นอนด้วย เขาเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูออกมาเห็นไหมไอ้ประตูคุ้มนั้นมันสูงขนาดนั้น
เขาเปิดเข้ามาเขาบอกโอ้มันทำไมเพื่อนพี่ตัวสูงอย่างไรสูงเกือบถึง
ถึงผีเปรตสิ มัน น่าจะประมาณนั้น แล้วก็เข้าไปนอนด้วย
แถมเข้าไปนอนด้วยนะนอนระหว่าง ที่ มันที่สุดก็คือ
ตอนไปไปฝึกงานที่อินโดนีเซีย เขาบอกอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นเมือง
ใครไปก็มักจะเจอ โดยเฉพาะที่บูโรพุทโธ ไปอบรม เอ่
วิชาการบูรณะโบราณสถาน ประเภทหิน ที่บุโรพุทโธอันนี้ในคอร์สเนี่ย
มันจะต้องมีรายการที่ไป ไปสุสานเยอะมาก เพราะนั้นเราก็นิมนต์ท่านไปด้วย ค่ะ
เพราะว่าเขาเจอกันเขาอาจจะคุยรู้เรื่อง ใช่ไหม ค่ะ อาจารย์กำลังหมายถึงว่าพระผีที่อยู่ในเนี้ย
ถ้าไปเจอกับผีที่นู่นอาจจะเป็นเพื่อนกัน คุย กันรู้เรื่อง อาจจะเป็นเพื่อนกัน คุย กันรู้ เรื่อง อุ้ย
ปรากฏว่า มันในบ้านพักที่พักเนี่ย มันอยู่ด้วยกันหลาย หลายชาติ
นอนเป็นห้องห้องเนี่ยนะ แล้วก็ ปรากฏว่าไอ้คนเฝ้า เฝ้าหอเนี่ย
เป็นอินโดนีเซียมัน นอนห้องติดกับห้องผม แล้วมันก็ออกมาเอ๊ะปฏิพัฒน์ อืมฮะ
ทำอะไรกลางค่ำกลางคืนเดินผ่านห้องมันทุกวัน อุ้ย
เดินห้องเดินผ่านไปแล้วก็ทะลุไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องกินข้าว
แล้วก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไอ้องค์เนี้ย แต่แล้วก็เพื่อนๆที่พักอยู่รอบๆ
ห้องกินข้าวทุกคนก็จะได้ยินเหมือนกันหมด หมาย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอ่อ มาจากเนี้ย
เป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาก็นอนเขา
ปรากฏว่าคืนนั้นเข้าไปหาเขาในห้องเขานอนกันสองคนคนไทยคนหนึ่ง
คนฟิลิปปินส์คนหนึ่งเข้าไปมีแต่หัวกับผม

กระเซิงลอยเฉิบอยู่ในห้อง
เขาบอกเขาร้องร้องกันสองคนเนี่ยไม่มีเสียงออกมาจากห้องเลย เห็นทั้ง

เลยแล้วเขาออกมา ตาโหลตอนเช้าออกมาบอก

ปฏิพัทธ์เอาหันตูอยู่คือไม่

ไม่ได้เอาไปอยู่ในอยู่ในห้องเนี่ยแต่ว่าไปหาเขา
แล้วเขาเชื่อไหมว่านี่มีวิญญาณมาจริง
ก็ต้องเชื่อแล้ว ขนาดนักวิทยาศาสตร์
ยังกลัวอีกเถอะ ยังกระเจิงเลยยังกระเจิง
เท่านั้นยังไม่พอเอาพระผีเนี่ยนะฮะไปบูชาไว้ที่หิ้งพระที่บ้าน

ภรรยา อะตอนนี้นะครับ ภรรยาของอาจารย์ ต่อย อยู่กับเรานะครับพี่เรียมครับสวัสดีครับพี่ เรียม ภรรยานะครับ สวัสดีฮะค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นเขาเอาพระไปไว้ที่บ้านแต่เขาไม่ได้บอกอะค่ะ
ตอนนั้นลูกอายุแค่หกเดือนแต่แกคว่ำได้แล้ว
ปกติลูกจะนอนหัวค่ำแล้วก็นอนตลอดคืน
คืนแรกพี่ก็พี่ก็นอนกับลูกด้วยเขาก็ตื่นมากลางดึกประมาณเที่ยงคืน
จะร้องไห้ไม่หยุดเราก็นึกว่าลูกป่วยอันดับแรกก็คิดว่าลูกป่วย
ดูเท่าไหร่ก็ตัวไม่ร้อนแต่หน้าไม่เขียวไม่อะไรแต่มันกวนโกเยทั้งคืน
มันร้องจนมันหลับ คืนที่สองมันก็เอาอีก

พี่ก็เลยฉุกใจว่าเอ๊ะท่านร้องแบบเนี้ยมันอาจจะคล้ายกันก็ได้
ก็เลยปลุกถามเขาว่าเอาอะไรมาไว้บ้านมั่ง
เพราะลูกมันร้องผิดสังเกตเขาก็เลยนึกได้ว่า
เอาพระเนี่ยเข้าบ้านเขาอาจจะมาสื่อกับเด็ก อือฮึ

ขอให้นิมนต์ออกไปอยู่นอกบ้านก่อนไม่งั้นลูกไม่ได้นอนค่ะ
เอาออกไหมฮะ แล้วเป็นยังไงครับ ออกค่ะ
ก็พอออกลูกก็เงียบแล้วก็ก็ปกติอะค่ะ
เงียบเลย ค่ะเขาเขา พอเขาเอาเข้ามาไว้บ้านเขาไม่ได้บอกเราด้วย
แต่ว่าลูกยังเล็กเขาก็รับไม่ได้นะคะ
เอาละ อาจารย์ฮะ อาจารย์เป็นคนที่เรียกได้ว่าอยู่กับเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้มาก็เยอะ
บางทีผีก็มาช่วยทำงานด้วยทุกวันนี้เอาผีเลี้ยงไว้ใกล้ๆตัวไว้เจรจากับผีด้วยกันด้วยนะฮะ
อาจารย์เอาไว้ก่อนคืนไปก่อน ครับ
ณวันนี้จริงแล้วยังมีพวกขุดสมบัติอีกเยอะ
อาจารย์อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรถึงคนที่จะขุดสมบัติหรือไปเอาไปหยิบของเขามา

เรื่องเกี่ยวกับโบราณสถานเนี่ย ทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาด้วย ความเคารพ ความเชื่อ แล้วก็ศรัทธา
อันนี้โดยเฉพาะ อยุธยาเนี่ย ไม่ได้สร้าง ด้วยความรู้สึกศรัทธาหรือว่านั่นอย่างเดียว
ยังมีเรื่องของสงคราม เรื่องของความผูกพันเกี่ยวกับการเสียชีวิตในในช่วงปลาย ของตัวเอง
สุดท้าย เมื่อดวงจิต หลุดเนี่ยบางทีมันมีติดอยู่กับ

อยุธยาในทุกแห่งเกือบจะทุกแห่งของพื้นที่อยุธยา
สร้างขึ้นด้วยเลือดและน้ำตา แล้วก็ความอาฆาตผูกพยาบาทหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นการที่จะเอา ของไปจาก จาก โบราณสถานเนี่ย
ต้องคิดให้ดีโดยเฉพาะเข้าไปในวัดพระศรีสันเพชรเนี่ย
เราไม่รู้เลยว่า พระบรมอัฐิพระอัฐิของใครที่อยู่บนพื้นบ้าง
เพราะว่า ผู้ร้ายเนี่ยมันเอาแต่ของมีค่าไป
พระอัฐิหรือว่าพระบรมอัฐิก็ทิ้งกระจายอยู่นั้น
เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปในวัดต่างเนี่ย ต้องให้ความเคารพศรัทธาด้วย

ทางที่ดี ครับ กราบขอขมาก่อน

ทุกวันนี้ผู้ร้ายที่เอาสมบัติไปได้เอากลับคืนมาครบทุกอย่างไหม

โบราณสถาน พระพุทธรูปโบราณสถานนี่

มันแฝงไว้ในทุกสิ่งทุกอย่าง

นะฮะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า
คิดให้ดีจะเข้าไปเที่ยวโบราณสถานแบบนี้เนี่ย
กราบไหว้สักนิดนึงนะเข้าไปด้วยความเคารพ
อย่าไปหยิบอะไรที่ติดไม้ติดมือมาบางทีเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่เข้า
ใครออกใครจริงๆนะครับถูกไหมฮะอาจารย์ อยู่ดีเดี๋ยวตามกลับมาที่บ้านเลย
เลยนะ อะวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณพี่เรียมด้วยครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

เรื่องราวของคุณเด็ดแค่ไหน
เรื่องราวของคุณมูหนักแค่ไหน
มูเท่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไหม
กลับมาพบกับเราได้ใหม่ครับ

ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี

ราตรีสวัสดีฮะ สวัสดีครับ